ได้มีการเผยแพร่นะคะสำหรับคลิปแล้วก็ภาพต่างๆ
ที่มีเด็กชายคนหนึ่งในจังหวัดอ่างทองไปเก็บนะคะ
ซึ่งเป็นทงชาติตกอยู่ในน้ำ

ใช่ค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนแห่งนี้นะคะในจังหวัดอ่างทอง
ก็ได้ทำพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูความดีให้แล้วค่ะ ครับ

เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนอ่างทองปธรรมรสวิทยาคม
รับมอบเกียรติประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติเชิดชูความดี
ประพฤติดีค่ะเดินฝ่าสายฝนไปเก็บทงชาติที่หน้าโรงเรียน
พื้นที่ตกลงสู่พื้นแล้วก็ตกอยู่ในน้ำด้วย
และคนใน โลกโซเชียล ก็ ชื่นชมมันเยอะมากเนาะ หลังเกิด พายุ ฝน
ใช่ค่ะโดยให้เหตุผลว่าทงชาติเป็นของสูงควรอยู่ที่สูงนะคะครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจในสังคมออนไลน์
ซึ่งเด็กชายประทีบบอกว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากครูโรงเรียนวัดราชปักศรี
ซึ่งเป็นโรงเรียนเดิมบอกว่าทงชาติเป็นของสูงนะคะ
ไม่ควรอยู่ที่ต่ำและก็จดจำมาตลอดค่ะ

ถ้าปล่อยให้อยู่อย่างนั้นมีโอกาสจะคนที่จะเดินไปเหยียบได้
ขับรถมาก็ทับได้นะฮะน้องเขาก็เป็นห่วงนะครับ

นายวัฒนาชัยพันธุพรผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้
บอกว่าทางโรงเรียนจัดพิธีมอบประกาศ
เกียรติบัตรเชิดชูความดีอย่างเป็นทางการที่หน้าเสาทงเลยนะคะ
ท่ามกลางเพื่อนนักเรียนจำนวนมากปรบมือให้กำลังใจค่ะ
นอกจากนี้ก็มีตัวแทนศิษย์เก่าโรงเรียนมาด้วยสองคนนะคะ
ร่วมมอบเงินจำนวนหนึ่งเป็นกำลังใจให้เด็กชายประทีป

เป็นนักเรียนรุ่นพี่ชั้นมสี่อีกหนึ่งคน
ที่บันทึกภาพเป็นคนบันทึกภาพ
แล้วก็ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เด็กน้องคนที่สวมเสื้อสีขาวนะคะ

ส่วนที่เป็นลูกเสือคนนี้คือคนเดินเข้าไปเก็บทง